จะรบกวนพี่สออยากวันนี้อยากจะไปดู
ที่ผมอยากจะเอามาใส่ในจานสลัดนะครับ
ก็คือ radicchio ไม่ไม่แน่ใจว่าวันนี้มีไหม

ที่อยู่ตรงนี้เนี่ยมันจะมีผักอยู่ชนิดหนึ่งที่มีสีเยอะๆๆๆๆ

แต่หลายคนไม่รู้ว่ากินได้

วันนี้โจทย์ของเราเกี่ยวกับสิ่งสิ่งนี้
ครับ อือฮึ หลายๆคน สนใจที่อยากจะมีหุ่นแบบนาฬิกาทราย

ถ้าหุ่นนาฬิกาทรายเขาเรียกหุ่นเอวคอด อ่า
หุ่นเอวคอดถ้าเป็นวิทยาศาสตร์การกีฬาศัพท์เรียกว่า Rectus abdominal กับ oblique ติดตามได้ในรายการ